โฟกัสจีรกุลคุณผู้ชมกำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแล้ว
เตรียมตัวกลับเข้ามาในวงการบันเทิงค่ะ
คือวันก่อนทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอน้องในงานอีเวนต์
เลยขอดึงตัวน้องมาอัปเดตถึงเรื่องที่เจ้าตัวนั้น
หันมาออกกำลังกายฟิตหุ่นอย่างเคร่งครัดค่ะ
คือตอนแรกน้องก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ
แต่ทีนี้จะกลับเข้ามาในวงการปุ๊บเราก็ต้องแบบเออ
ฟิตหุ่นฟิตร่างกายให้มันดูดีหน่อยอย่างนี้
ตอนนี้ค่ะหันกลับมาดูแลสุขภาพออกกำลังกายควบคุมอาหาร
เพราะว่าตัวเองมีเป้าหมายถึงสามอย่างด้วยกันก็คือ
อยากอยู่กับคุณแม่ไปนานค่ะเพราะว่าเห็นคุณแม่ป่วย
เราป่วยตามไม่ได้นะต้องแข็งแรงจะได้มีแรงดูแลคุณแม่ไปนานๆค่ะ
สองเลยอยากกลับมาทำงานแล้วค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เหมือนเพื่อนเขาเลยหนูเงินหมดแล้วพี่

เหมือนแน็กชาลีเลยคุณผู้ชมค่ะเงินหมดก็อยากกลับมาทำงานแล้วค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะเป้าหมายที่สามก็คือแพลนจะแต่งงาน

เวลาใส่ชุดแต่งงานจะได้ดูดีหน่อยค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้หญิงอะเนาะ
วันแต่งงานหนูก็อยากสวยบ้างอะพี่ อืม

อยากดูแลตัวเองเพราะว่าก็มีสามข้อที่หลักที่อยากจะทำอะไรอย่างนี้
จริงคือแม่ก่อนนั้นเนี่ยแม่ป่วยแล้วคราวนี้พอแม่ป่วยก็เริ่มหันมามองตัวเองว่า
กลัวกลัวตายก่อนแม่ก็เลย รู้สึกว่าเฮ้ยต้องดูแลตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแม่แบบเป็นอะไรไปอะไรอย่างนี้เราก็ดูแลจะได้ดูแลแม่ได้ด้วยมีแรงดูแลแม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็เหมือนอยากกลับมาทำงานด้วย
อยากกลับมาทำงานเพราะว่าตังค์หมดค่ะตังค์หมดค่ะ
ตังค์หมดถ้าตังค์ไม่หมดก็จะไม่ทำงานแต่ตังค์หมดอีกแล้วก็กลับมาทำงาน
ส่วนอย่างที่สามก็จริงก็มีแพลนอยากแต่งงานเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าคิดว่าจะแต่งงานก็ควรจะต้องแบบสวยหน่อยหรือเปล่า
ก็ไม่ได้กะว่าจะผอมแบบผอมแต่แค่แบบก็ต้องงดสักนิดนึงหรือเปล่า
ต้องเลิกกินหมูกระทะไปแบบจากอาทิตย์ละห้าวันอาจจะเหลือแค่อาทิตย์ละวัน

คือน้องเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนสวยนิสัยดีนะ

ดีมากเลยนะ คุณเราต้องตั้งเป้าหมายนะ มีอยู่สามเป้าหมายเราก็เอาใจช่วยละกัน

กับคุณเจมส์ก่อนหน้านี้เคยไปขอที่ต่างประเทศแล้วแต่ว่าโป๊แตกนิดนึงเดี๋ยวมาขอใหม่นะ
เออนะคะอาจจะผู้อ้นถอดเจมส์ก็รักจะโฟกัส ใช่